เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคุณ
เรื่องของประตูผี
วัดน้ำพึ่งชาวไร่อ้อยที่จังหวัดลำปาง
หากใครจำได้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
มีเรื่องของประตูผีประตูนี้
หลายคนจะเอ๊ะประตูผีคืออะไร

ประตูของเตาเผาศพ
ที่วัดแห่งนี้เขามีการสร้างเมนใหม่

พอสร้างเมนใหม่ก็เลยรื้อเมนเก่า
แล้วก็มีประตูเนี่ยประตูเนี่ย

แล้วทีนี้ร้านขายของเก่าก็มารับซื้อไป
โดยที่ไม่รู้ว่านี่คือประตูของเมนเผาศพ

เวลาเขามารับซื้อเหล็กเขาก็รับซื้อเหมือนกันนะ

แต่ทีนี้แหละนี่แหละประตูผีนะฮะ
นี่เป็นตำนานหลอนประตูผีวัดน้ำพึ่งชาวไร่อ้อย
ที่ตำบลสาลาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
อย่างที่บอกไปเป็นข่าวโด่งดังเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
เนื่องจากมีสามเณรของวัดใช้มือถือถ่ายรูป
และปรากฏใบหน้าของชายชะลาตาโบ

เลยเป็นข่าวฮือฮาในโลกโซเชียลของจังหวัดลำปางมาแล้ว
แต่ก่อนที่จะฮือฮากับภาพถ่ายติดวิญญาณที่สามเณรถ่ายได้

ย้อนไปที่ร้านขายของเก่ากันก่อน
มันต้องไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันนะ
นี่แหละครับนางสาวเบนจพรราชจริต
เจ้าของร้านรับซื้อของเก่า

เราก็อยากรู้ตำนานประตูผีนี่ไง
บอก ห้าถึงหก ปีก่อนได้ไปซื้อเศษเหล็กมาจากวัด
รวมทั้งประตูเหล็กแต่ไม่รู้ว่าเป็นประตูอะไร
และเอามาวางไว้ตรงเมื่อกี้จุดที่เธอชี้ให้ดู
พอเธอเอาเข้าบ้านเข้าร้านเข้าโรงงานเท่านั้นแหละ

แต่ว่าคนที่เจอคือเพื่อนบ้าน
บรรดาเพื่อนบ้านเจอเรื่องแปลกประหลาด
บอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงดัง
ภายในโรงงานรับซื้อของเก่าของเธอ
และพอเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกมาเงียบหูฟัง

มองดูแล้วเอ๊ะ ร้านรับซื้อของเก่าก็ปิด

แล้วก็เห็นคนจำนวนมากเนี่ยคุณขนลุกนะ
เดินไปเดินมาอยู่ในร้านรับซื้อของเก่า
มากันเยอะด้วยเนาะ

ประตูที่เขาเอาไว้ปิดตอนเผาศพ

ตอนที่ถูกไฟร้อนเนี่ย

ก็อยู่ที่ประตูสิงอยู่ที่ประตู

คนข้างบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย
เห็นคนเดินไปเดินมา
เต็มร้านขายของเก่าเลย

อยู่นะฮะคนงานก็บอกว่า
แตรรถเสียงดังขึ้นมาเอง

แต่ว่าพอเจ้าของบ้านออกไปดูไปฟัง

มีสิ่งของอัปมงคลและไม่ดีอยู่ในบ้าน
ถ้ามีสิ่งนั้นเอาไปคืนที่เดิม

คือตอนซื้อมาเจ้าของเขาไม่รู้

สามเณรก็ไปถ่ายรูป
ติดใบหน้าของชายชะลาตาโบ

รองเจ้าคณะตำบลศาลาและเจ้าอาวาสวัด
บอกว่าตอนนี้วัดได้นำประตูผี
ไปวางไว้ที่พื้นดินข้างประตูทางเข้าป่าช้า

ก็ยังเป็นตำนานประตูผี

ที่ตำบลสาลาอำเภอกเกาะคา
จังหวัดลำปาง โอ้โหแล้ววางไว้อย่างนั้นเฉยๆแล้ว ถ้าผมมีโอกาสได้ไปทางนั้นเราเดินผ่านไปผ่านมาจะไม่มีการจ้าเอ๋กันเลยครับ นั่นสิฮะ แล้วทำไมไม่เอาไปไว้ในป่าช้าให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปล่ะคะจัดการทำพิธีอะไรให้เสร็จสิ้นนะ

เนื่องจากเพื่อนบ้านเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด

ก็เลยประกาศขายเศษเหล็กตรงนี้
ในโซเชียลของลำปางเขา

เพราะตัวเจ้าของก็ระบุไม่ได้ว่าเป็นเหล็กอะไร
แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับผีสางยังไงบ้าง

ยังเป็นตำนานประตูผีของวัดอยู่นะครับ
ชิ้นเล็กแต่สร้างความฮือฮาได้นะ
ประตูเหล็กชิ้นนี้นะ ฟังแล้วน่ากลัวนะเหมือนปิดไว้
แล้ววิญญาณอยากออกมาอย่างนี้ฮะ